ก่อนที่จะให้ประชาชนใช้ อ้าวเรามาดูกัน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

นายวิทูลสุทธิดีนะครับ
เป็นผู้ประกอบการร้านปิ้งย่างหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม
รู้ไหมว่าคนคนนี้ถูกเรียกเก็บหนี้เท่าไหร่ฮะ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

ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีหนี้มากที่สุดในชีวิต

แล้วละกันสิบเก้ากว่าแล้ว
ตัวเลขอย่างนี้ก็ตกใจนะคะเนี่ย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

รวมถึงได้เตรียมเอกสารหลักฐาน

หากการมาขอความเป็นธรรมครั้งนี้ไม่ได้รับการเหลียวแลนะครับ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

หากต้องใช้หนี้สิบเจ็ดล้านบาท

ค้าเราฐานลูกค้าเราก็ถือว่าเยอะ จะต้องใช้หนี้ตามกฎหมายที่จะที่จะทำยังไงอะคะ
ถ้าจะใช้หนี้ผมก็ต้องก็ต้องยอมยอมยอมที่จะสู้เต็มที่ครับ
เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วครับ

คือเราเราให้ลูกค้าไปหมดแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มีเหลือติดเราเลย
เหลือที่เราก็แค่กำไรนิดหน่อยที่ว่าเราขายของให้ลูกค้าไป
หลังจากเมื่อกี้เห็นไหมฮะเสื้อม่วงนั้นคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีถามเฮียวิทูลไปแล้วก็ไปถาม

แม่ค้ารายนี้นะครับบอกว่าถูกเรียกเก็บหนี้สองแสนบาท
บอกกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
เป็นนักศึกษาแต่เปิดขายของออนไลน์อยู่ที่ภูเก็ต
สมัครเข้าโครงการก็ไม่ได้บอกเงื่อนไข
ห้ามใช้แอคเคาน์ร่วมกันหลายคนนะฮะ
คือเขาเนี่ยเธอเนี่ยนะครับก็ให้พี่ชายเนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่หัวหิน

สุดท้ายมีหนังสือส่งไปที่บ้านว่าเป็นหนี้สองแสนบาทเธอเครียดมากครับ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

ตอนนี้เหมือนสมองจะแตกเธอเปรียบเทียบให้ฟัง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

เจอแบบนี้ดิฉันว่าร้านค้าแต่ละร้าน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
กลัวจะเจอกับตัวเองใช่ไหมคะ ครับ